ฮะโอเคนะฮะกลับมากันวันนี้ต้อนรับครูอ้วนอีกวันหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แต่งตัว สวยมาก นะ
วันนี้เห็นไหมครูเอ๋ก็ใส่ชุดชุดไหม ผ้าไทยเลย ผ้าไทยผ้าไทย
นะฮะแน่นอนเราขอเข้าข่าวเรื่องน้ำท่วมกันก่อน
คิดแต่เรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวจริงจริงเพราะว่าโดยเฉพาะพี่น้องชาวอุบล
ค่ะ น้ำเก่ายังไม่ลงเลยมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็มีข่าวว่า ใช่ใช่
สิบสี่ สิบห้า ตุลาคมเนี่ยคือพรุ่งนี้เป็นต้นไป

จะมาอีกรอบระลอกหนึ่งเนี่ยนะครับ
วันนี้จริงแล้วกองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยติดตามสภาวะอากาศ
แล้วก็พิจารณาปัจจัยเสี่ยงฮะ

มีการประกาศแจ้งว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณตอนบนของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์

เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้ว
คาดว่าจะทวีความรุนแรงแล้วก็เคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ก็คือเข้าที่ประเทศเวียดนามเนี่ยนะฮะสิบสามคืนคืนนี้สิบสี่ตุลาคม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าเวียดนามประเทศไทยของเราก็จะเริ่มเจออิทธิพล
วันที่สิบสี่กับสิบห้าเนี่ยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางเนี่ย
รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ย
จะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางพื้นที่
โดยมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพันธ์น้ำป่าไหลหลาก
น้ำล้นตลิ่งนะฮะแล้วก็น้ำท่วมขัง
วันนี้ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราขอเตือนทั้งหมดสิบสามจังหวัดนะฮะ
วันนี้ชัยภูมิขอนแก่นมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอีกแล้วอะ
ขอส่งกำลังใจกับพี่น้องศรีสะเกดกับอุบลมากเป็น สุรินเองเขาบอกว่าหนักพอสมควร
คือประเด็นคือน้ำเก่ายังไม่ลดเลยใช่นะฮะขณะเดียวกันวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เขาลงพื้นที่ที่วัดแสงสิริธรรมที่ท่าอิดตรงปากเก็ตเนี่ยนะฮะ
เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
ระดับเข่าเลยนั่นน่ะ คือเขาว่ากันว่าน้ำอะท่วมมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ เป็นอาทิตย์แล้วที่เจอน้ำท่วมขังขนาดเนี้ยอย่างบ้านทีมงานเราเนี่ย ใช่
ชั้นหนึ่งอยู่ไม่ได้เลยค่ะนี่คือในกรุงเทพนะฮะนนทบุรี
ไม่ใช่กรุงเทพในนนทบุรีเนี่ย แล้วก็ท่วมขังกันเนี่ย
เป็นสัปดาห์แล้วโดยทันทีที่เดินทางไปถึงนายกก็รับฟัง
สรุปจากอธิบดีกรมป้องกันถึงเส้นทางน้ำป้องกันภาพรวมจาก
จังหวัดนทบุรีนายกก็เดินลุยน้ำเนี่ยฮะก็ไปดูตรวจเยี่ยม
ผู้สูงอายุพร้อมพูดคุยสอบถามถึงชีวิตความเป็นอยู่
ทักทายประชาชนในชุมชนอย่างเป็นกันเองขณะเดียวกันก็ให้กำลังใจ
กับผู้ประสบภัย นายกเขาย้ำเลยว่าจะช่วยดูแลให้ความช่วยเหลือ
ขอให้ประชาชนสู้เพื่อประเทศไทยถึงจะมีปัญหาอยู่บ้าง
แต่ก็ดีกว่าหลายประเทศนายกว่างั้น ขณะเดียวกัน
ประชาชนบางคนเนี่ยขอให้นายกนายกขอเหอะขอไดโว่หน่อย
ไดโว่อะ ไดโว่เอามาเร่งสูบน้ำออกจากบ้านหน่อยเถอะ ไปดูดน้ำ
กับบ้านหลังอื่นเขาหรือเปล่า เขาถามอย่างนี้ หากไม่กระทบ
เดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวจะดำเนินการให้โดยจะเร่งสั่งการให้เจ้าหน้าที่
เข้ามาดำเนินการนะครับโดยนายกเนี่ยพูดกับชาวบ้านว่า
เนี่ยมีพายุเข้ามาหลายลูกเดิมทีเนี่ยฝนจะตกแค่ท้ายเขื่อน
แต่ปีนี้มาเหนือเขื่อนด้วยสำหรับประชาชนที่อยู่ริมน้ำ
ก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับน้ำให้ได้นี่นายกเขาว่างั้น
ใช่เพราะที่ผ่านมาประชาชนก็มีประสบการณ์อยู่แล้ว
ว่าถ้าเราอยู่ริมน้ำเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะต้องอยู่กับน้ำให้ได้ฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่นายกลงพื้นที่เนี่ยก็มีชาวบ้านตะโกนส่งกำลังใจนะ
เรารักลุงตู่นายกสู้สู้เนี่ยมีอยู่แล้วแล้วก็ขอยิ้มหน่อย
เพราะนายกเนี่ยโอ้โหตอนใหม่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่แบบว่า
พ้นแปดปีมาเนี่ยค่ะนายกสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นอืม
ไม่ค่อยมีรอยยิ้มพร้อมบอกว่าเรารักลุงตู่
ให้ลุงตู่อยู่ยาวนั่นซึ่งนายกก็ทำท่าประจำคือท่า
ความรัก ทุบอกทุบอกทุบอกแล้วก็ I love you นี่นะครับ
ล่าสุดครับบริเวณแยกพระรามห้านนทบุรี
น้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยล้นทะลักการจราจรติดขัดทั้งขาเข้าขาออกเลยนะครับ
โดยฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าสะพานพระรามเจ็ดเนี่ยคุณดูดิ คุณดู ไม่ได้
ระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณสิบถึงสิบห้าเซนส่วนฝั่งขาออกเนี่ยนะฮะ
แยกศรีพรสวรรค์เนี่ยยี่สิบถึงห้าสิบเกือบครึ่งเมตรอะ นี่ ใช่ อืม
แล้วก็ทางลงแล้วก็ขึ้นสะพานพระรามห้าเนี่ย
อยู่ที่ประมาณสามสิบถึงห้าสิบเซนฮะ รถเล็กอันนี้ก็คืออยู่ติดคลองนี่
ติดน้ำอะติดแม่น้ำเนี่ยที่มันเอ่อขึ้นมา ใช่
นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนครอินทร์ก็ทะลักเข้ามาแล้วเยอะพอสมควร

นนทบุรี
น้ำท่วมเต็มช่องทางสามสามสามช่องทางจราจรเลยล่ะ
ต้องทำการปิดแยกพระรามห้าทั้งฝั่งขาขึ้นแล้วก็ลงสะพาน
จนกว่าระดับน้ำจะลดตัวลงฮะนี่ โอเคนะครับ
ขอ เป็นกำลัง ใจค่ะ เดี๋ยวพักสัก ครู่หนึ่งคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
นี่นี่เราพักแล้วเหรอ แป๊บเดียว เราเข้าสายมาประมาณเออ
เรามีถ่ายทอดสดไงเดี๋ยวแป๊บนึงอีกสามสิบนาทีเราก็หมดแล้ว
โอเคไม่ตกใจไง มีอะไรเล่าให้ฟังบ้างคะวันนี้
เอางี้ไปดูเรื่องนี้ก่อน ร้านดังนะฮะก็คือร้านดังคือ ค่ะ
เขาไปปรึกษาทนายตั้มนะเขาเป็นผับชื่อสับไครนะครับ
ขึ้นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่ร้านอีกแห่งหนึ่งแล้วก็ไปพูดประมาณว่า
ก็ไม่พร้อมอืมแล้วเขาก็เลยแบบไม่เล่นปรากฏว่าทางฝั่งของร้าน
เขาอ้างนะว่าทางฝั่งร้านที่เขาอาสับสไพรส์เนี่ยไปพูดประมาณว่าเนี่ย
ขนาดนักร้องซุปเปอร์สตาร์ที่เป็นนักวิ่งเนี่ย อ่าก็ยังยังเอ่อ
ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏอิสริกเขาก็ออกมาตอบโต้
เรื่องนี้เนี่ยนะฮะในอีกเวทีนึงเอาลองฟังเขาดูนะฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยแหละฮะก็เลยทำให้เป็นประเด็นแบบโอ้โห
คือ ค่อนข้างจะ ดังไปในสามโลกเลย นะฮะเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
คือประเด็นคือถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างที่ทางฝั่งของอิลสลิก
หรืออิวพูดออกมาจริงๆ หลายคนก็มองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ
ตูนบอดี้แลม เพราะคนที่พูดเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าเจ้าของร้านพูดอย่างนั้นจริงนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อิวจะไปบอกว่าอย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนแบบนั้น
แบบนั้นคือ ไม่รู้แบบไหน เออแบบนั้น ไม่รู้แบบไหน
แล้วก็ท้าให้มาขึ้นแบบบนเวทีไหนก็ได้
ที่แบบเออมามาประชันกันได้อะไรอย่างเงี้ย คือ
คือสังคมก็รู้สึกในส่วนหนึ่งก็ไม่สบายใจ นะ อืม
ที่ไปไปพูดพาดพิงแบบนี้
นะฮะทีเนี้ยอีกมุมหนึ่งมันก็มีประเด็นเกิดขึ้น
เพราะว่าทางฝั่งของร้านดังเนี่ยนะฮะ
ที่อิสริกไปแล้วมีการไปบอกว่าเขาพูดแบบนี้แบบนั้นแล้วก็
ว่าทำข้าวของเขาเสียหายด้วยอะไรเนี่ยครับทางร้านบอกว่าทั้งหมดไม่ใช่เป็น
ความจริง ล่าสุดเขาไปปรึกษากับทนายตั้มนะครับ ทนายตั้ม
โดยทนายตั้มเนี่ยเปิดเผยนะครับบอกว่า พาเจ้าของร้านเนี่ยมาแจ้งความในสองข้อหาครับ
ก็คือหนึ่งเนี่ยหมินประมาทโดยการโฆษณาที่โพสต์ทำให้ร้านนั้นเสียหาย
พรบคอมพิวเตอร์เพราะโพสต์เรื่องที่ไม่เป็นความจริง
เช่นบอกว่าอุปกรณ์ทางร้านนั้นไม่ครบยืนยันว่าร้านนั้นมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างตามสัญญา
เพียงแต่ว่าเกิดจากความไม่พอใจของศิลปินจงต้องมีการยกเลิกการแสดงไป
ซึ่งก็คงจะเรียกค่าเสียหายในคดีที่ยกเลิกสัญญาโดยมิชอบ
ส่วนเรื่องของอิวจลิกที่ไปโพสต์ว่ามีผู้มีอำนาจของร้านพูดจาเหยียดหยาม
ซึ่งความจริงแล้วไม่มีเลยทุกคนในร้านไม่มีใครพูดแบบนั้น
อยากจะถามเหมือนกันว่าใครเป็นคนพูดเหยียดศิลปิน

ตอนนี้มูลค่าความเสียหายทางร้านเนี่ย
พร้อมกับคืนเงินค่าบัตรลูกค้าไปแปดแสน
และค่าเปิดโต๊ะสามแสนรวมแล้วล้านกว่าบาท
ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นอื่นที่มีการเตรียมงานมาด้วยนะฮะ อืม
เนี่ยครับ ก็คือ นี่คือในมุมของทนายตั้มนะฮะเสียหายเยอะเลย
นะคนที่ดูแลเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนยันว่า
เขาไม่เคยไปพูดจาเหยียดหรือว่าไม่เคยไปเปรียบเทียบ
เรื่องของตูนเลยแม้แต่นิดเดียวอ่านะฮะ
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วเรื่องมันมาจากไมค์เนี่ยหอน
เขาก็แค่เดินเข้าไปบอกว่าไมค์หอนเนี่ยให้ทำแบบนี้

เขาจะแก้ไปบอกให้แก้แบบนี้หลังจากนั้นเขาเดินลงไปค่ะ
พอเดินลงไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางฝั่งของ
ทางทางอิวสลิกเองก็ทางทีมงานก็ไม่ได้แก้ไขอะไร
แล้วก็นักร้องก็กลับเลย เออเขาก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืม

ตอนแรกเจ้าของร้านบอกว่าเขาเองเนี่ยยินดีที่จะขอโทษ

แต่เขาต้องขอโทษเพราะว่าเขาเนี่ยรักอีสลิกมาก

คิวไม่ได้เขาก็รอเฝ้ารอเฝ้ารอจนกระทั่งมา
พอมาเสร็จปุ๊บแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลยโอเคขอโทษแต่ว่าอิสลิกไม่จบ
เขาบอกว่าอิวเนี่ยก็ยังออกไปไปพูดพาดพิงถึงร้านเขาอีก
เขาก็เลยจำเป็นต้องปรึกษาทนายตั้มแล้วก็ออกมา มามาแจ้งความ

เพราะตอนแรกก็ถามเอ๊ะทำไมถึงเพิ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ประมาณว่าแบบเออที่ผ่านมาเขาก็เหมือนกับดู
ไปดูกล้องวงจรปิดไปรวบรวมหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย

อืมแต่ได้ข่าวว่าเขาไม่สบายด้วยนี่นะ
คุณอิวสลิกใช่ไหมใช่ใช่ฮะก็อิวเขาก็เมื่อวานก็มีโพสต์ออกมาบอกว่า
เขาเนี่ยไม่สบายก็คือเป็นอะไรนะอาหารเป็นพิษ ก็คือท้องเสีย
แต่ว่าก็ยืนยันว่าจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่คอนเสิร์ตที่จันทบุรีให้ได้
ต่อให้จะต้องมีรถเข็นก็จะขึ้น นี่นะฮะก็คือเพื่อสปิริต นี่
ปรากฏว่าหลังจากภาพนี้แล้วนะฮะเมื่อคืนนี้คุณอิวสลิกคือคุณอิวเนี่ย
ก็ไปขึ้นเวทีจริงจริง อ่าไปขึ้นเวทีจริงจริงนะครับ อืม
เดี๋ยวมีภาพไหมน้ำเอ้ย อะ เต็มที่เลยนี่เห็นบอกว่าโอ้โหภาพคนเยอะแยะ
ดูแลด้านตลอดข้าง คือคือเขาก็ปล่อยให้ร้องแต่พอเสร็จปุ๊บลงเวที
มากเนอะอาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยใช่ใช่มันก็ทรมาน
แล้วก็เหมือนกับเขามามาพักสักพักหนึ่งแล้วก็ออกมาถ่ายรูปกับกับแฟนๆสักพักหนึ่งแล้วก็แล้วก็กลับ

แต่ในมุมข้อกฎหมายก็อีกมุมหนึ่งก็ว่ากันไปว่าจะเป็นยังไง

แต่คนที่ไม่ออกมาพูดเลยก็คือคุณตูน
คนไปดูคอนเสิร์ตเขาเยอะนะที่เขาไปโชว์ที่ปอกุ้งเผาอะไรสักอย่าง
แต่ตูนเป็นคนไม่เคยตอบโต้ใครอยู่แล้วไหม
แล้วก็ก็จะมีคุณโดมประกอบลำเนอะที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาพูดใช่ไหม
ดูมันไม่ใช่นะมันไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอพูดถึงถึงในฐานะศิลปินรุ่นพี่ อะไรแบบเนี้ยก็เป็นประเด็นกันอย่างเงี้ย
อ้วนอยู่ในวงการเพลงเป็นยังไงฮะถ้ามอง
ก็จริง ๆ แล้วในการที่เราจะต้องไปแสดงอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะ
บางทีมันก็มันก็มีเหมือนกันนะที่เราจะไปเจอเครื่องเสียงอะไรต่าง
ที่มันอาจจะไม่ถูกอารมณ์เราอะ มันก็เกิดความความอยากที่จะแบบทำในสิ่งที่ดีที่สุด เออ
แล้วมันอาจจะมีอารมณ์ศิลปินอันนี้พูดจากส่วนตัวนะคะ
ส่วนตัวส่วนตัว บางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยอะมันไม่ได้อะมันไม่คืออะไรอย่างเงี้ย
สมมุติถ้าเกิดว่ามันแก้ไขไม่ได้เราจะทำยังไง
นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องมีอารมณ์ที่ที่คุมให้ได้
แล้วก็ปรับสถานการณ์ของตรงนั้นให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้

ต่อให้ฝนตกลงมาเครื่องเสียงใช้ไม่ได้จะหอนขนาดไหน
ก็ต้องประกาศแล้วตอนนี้เครื่องเสียงหอนนะครับ
แต่ผมก็ยังจะร้องนะมันก็ต้องโชว์กันไปอย่างนี้
เคยถึงขนาดว่าเอาถุงพลาสติกอะห่อไมโครโฟน
แล้วก็ร้องแล้วก็ท่ามกลางฝนตกเราก็ยังต้องทำอยู่อะนะคะ
แต่ตรงนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องบอกยอมรับว่าอารมณ์นะอารมณ์มันก็มันก็พลุ่งพล่านเหมือนกัน
นะฮะแต่ว่าก็ต้องพยายามควบคุมให้ได้
ใช่แต่ว่าเราเราในกรณีนี้อ้วนก็ว่ามันก็นะถ้าไปพาดพิงคนอื่นขึ้นมานิดนึงอะไร
มันก็ อาจจะรู้สึกได้ว่า
คือบางมุมเขาจะมองว่ามันไม่น่ารักทำแบบนี้ถูกไหม
คุณพระดำที่พูดอย่างนี้คุณดำบอกว่า มันดูเหมือนกับก็ไม่ไม่ต้องไปพูดถึงตรงส่วน
ต้องไปพูดถึงคนอื่นเขาหรอกนึกออกปะล่ะความจริงอะ

ไม่ต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นเขาหรอกทำไมต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นเขาทำไมอะ
อืมเขาบอกว่าทางฝั่งร้านพูดมาแบบนี้ว่าเนี่ยขนาดนักนักร้องคุณตูนเนี่ยเขายัง ทำได้เลยเขาก็เลยบอกว่า อืม

เออคือทางฝั่ง อิสราเอลเขาก็บอกว่าเอาไปเขาไปเปรียบเทียบทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีอ่า
จริงก็คือเขาแค่อยากจะบอกให้ฟังว่าไม่ควรจะมาเปรียบเทียบแบบนี้แต่ว่าการสื่อสารออกไปนะถูกว่า สื่อสารแล้วมัน
การสื่อสาร ใช่เลยการสื่อสาร สำคัญมากบางทีมันก็จะเกิดขึ้นได้นะอย่างสมมติเราไป เราไป ไปซื้อผลไม้ที่ร้านอะไรเงี้ย อ่า นั่นตรงนี้ การสื่อสารสำคัญ การสื่อสารสำคัญอืม
แล้วก็บอกว่าเออหวานไหมคะอุ้ยคุณหนุ่มก็เพิ่งมาไปนะคะมาเอาส้มไปนะคะเนี่ยสามกิโลนะคะ เปรียบเทียบนะคุณหนุ่มก็มาเอาไปนะคะอ่า อ่า
แต่พอเราชิมแล้วเราว่าไม่หวานไงเราก็บอกว่าถ้างั้นพี่ขอไม่รับแล้วกันนะมันมันมันไม่ใช่รสชาติพี่คุณหนุ่มยังเอาไปเลยนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วก็คนขายก็ไม่จำเป็นนะ

แต่คนขายเขาก็ยืนยันไงว่าเขาไม่ได้พูด

บางทีสถานที่มันมัน ขนาดของสถานที่กับเครื่อง เสียงที่เอาไปลงนะมันด้วยผับอะ อ่า คือเขาไม่ได้ตั้ง
อย่างเช่นอันนี้พูดกันอย่างตรงว่าบางที
อุปกรณ์ที่เอาไปใช้และสถานที่มันเล็กกว่า
แล้วนักร้องเนี่ยจะเป็นโรคอย่างหนึ่งอ้นเป็นเลยนะ
คือถ้าไมโครโฟนมันหอนเนี่ยอารมณ์เสียทันทีเลย
เพราะเราเดินไปไหนปั๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า

ร้องสดได้ไหมคะครูร้องสดได้ไหม
ร้องสดเหรอเคยมาแล้วนะตอนนั้นไปโชว์ที่สิงคโปร์เนี่ย
ร้องสดกันเลยทีเดียวเพราะไมค์ไมค์อยู่ดีๆมันก็ดับไปอะคุณหนุ่ม
คุณมดดำร้องสดกันเลยทีเดียวโอ้โหได้ใจมาก

แบบโอ้โห อืมนะฮะ แต่นั่นก็อีกหนึ่งเรื่องแต่ตอนนี้หลายหลายคน
ใกล้สิ้นปีแล้วสิ่งที่ควรจะทำคือการตรวจสุขภาพ
หลายคนทำงานขยันเก็บเงินจนลืมดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยนะฮะ
เอาจริงหน้าที่ของเราคือเราควรจะหมั่นตรวจสุขภาพทุกปีนะฮะ
จะได้ประเมินสภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยว่าเรายังแข็งแรงอยู่ไหม
ต้องเลยหรือมีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคในอนาคตหรือเปล่า
อย่างการตรวจสุขภาพในความเสี่ยงจริงเนี่ยตับ
ตับเนี่ยสำคัญมากมากนะฮะวันนี้เรามีคุณหมอจากโรงพยาบาลรามคำแหงฮะ
มาฝากว่าทำไมต้องตรวจปริมาณไขมันสะสมในตับ
ตรวจตับแบบไม่เจ็บก่อนที่จะสายเกินแก้ไปดูกันฮะ
เอออันนี้ดี การตรวจสุขภาพตับเนี่ย
มันเป็นเพราะว่าคนไข้ที่เป็นโรคตับ มักจะเป็นภัยซ่อนเร้นที่ไม่มีอาการค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ไวรัสตับอักเสบ ไขมันพอกตับ
อาการของโรคตับแข็งก็เช่นการที่มีท้องโตจากการที่มีน้ำในช่องท้อง
อาเจียนเป็นเลือด ตัวเหลืองตาเหลือง
กลุ่มคนที่ควรจะต้องมีการตรวจตับอย่างสม่ำเสมอนะคะ

กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนที่อาจจะเคยตรวจ

หรือได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไขมันพอกตับมาก่อน

หรือผู้ป่วยที่มีภาวะอ้วนหรือว่าอ้วนลงพุง
รวมถึงผู้ป่วยที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ
ก็ควรจะมีการตรวจตับเป็นระยะระยะค่ะ
โรคตับในระยะเริ่มแรกเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลย
เราไม่อยากที่จะวินิจฉัยแล้วก็มารักษา

เพราะว่าการรักษาเนี่ยผลการรักษาก็จะไม่ดี

แต่ถ้าเราสามารถตรวจเจอเขาตั้งแต่เขาเป็นแค่ไขมันพอกตับ

หรือเป็นแค่ตับแข็งระยะเริ่มต้นเนี่ย

ในการที่จะลดไขมันในตับ ลดพังผืดในตับ
ชะลอการดำเนินโรคสู่ภาวะตับแข็งแบบมีอาการ ลดโอกาสเสียชีวิต และลด
โอกาสเป็นมะเร็งตับได้ค่ะ ครับขอบคุณแพทย์หญิงสันพจน์นะฮะคอมโคมทองแพทย์ผู้ชำนาญการระบบ ทางเดินอาหารและตับจากโรงพยาบาลรามคำแหงมากๆนะฮะถ้าคุณผู้ชม

ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะฮะบนหน้าจอเราได้เลย

ใช่สมัยนี้ตรวจได้เลย สแกน

เพราะปกติมันจะต้องเจาะเจออะไรใช่ไหม

น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะ อ่า น่าจะประมาณนั้น
โอเคเบรกกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ
ข่าวนี้เป็นข่าวที่น่ากลัวมากสำหรับในวันนี้ส่วนตัวแล้วนะคะ
ต้องระวังเลยนะคะดูคลิปอันนี้แล้วเนี่ยต้องแบบทำใจได้ได้เลยนะ
เพราะบอกว่าเป็นคุณ คุณลุงท่านหนึ่งคุณตาท่านหนึ่งแล้วแต่ก็เลยนะคะ
มีอาการป่วยนะคะแล้วก็นี่ไงอย่างภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ
เป็นลูกสาวของคุณตานะคะแฉบอกว่ามดรุมกัดพ่อค่ะ
แล้วก็ โรงพยาบาลเองก็ออกมาขอโทษว่ายอมรับผิด
แต่เรื่องราวอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกวิจารณ์มากเลยนะคะ
มี เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปขึ้นมาบอกคุณตานอนป่วยอยู่
ห้ามญาติเฝ้าห้ามเข้าเยี่ยมแต่พอเข้าไปเยี่ยมปั๊บ
เกิดอะไรขึ้นแบบนี้ค่ะ เห็นว่ามีมดรุมกัดเต็มมือเต็มตัว
แย่มากๆเลยทีเดียว และยังแฮชแท็กด้วยนะคะว่า
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นค่ะคุณค่ะ
นางทองฉันนะคะอายุหกสิบสองปีเป็นชาวขอนแก่น
ผู้โพสต์คลิปได้เปิดเผยบอกว่าคุณพ่อเนี่ยมีอาการอ่อนแรง
ก็เลยส่งตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ
แล้วก็บอกว่าเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเกล็ดเลือดต่ำ
เลยส่งต่อไปที่โรงพยาบาลตัวเมืองที่ขอนแก่น
ต่อมาไปเยี่ยมพ่อ เห็นมดอยู่ที่มือเลยไปบอกพยาบาล
พยาบาลบอกว่าโอเคนะไม่เป็นไรหรอกเอาแป้งไปโรยเดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวมดมันก็หนีไป จึงกลับมาที่ห้องแล้วก็เอาแป้งทาให้
แต่พอเปิดเสื้อขึ้นไปสิคะยังเห็นอีกว่ามดแดงเต็มแขนเต็มหลัง อืม
จึงเอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
พยาบาลเดินมาถามบอกว่าถ่ายไว้ทำไมจะเอาไปทำอะไร
ด้วยความที่ลูกสาวกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าหน้าที่จะยังไงอะไรต่างๆ
ก็เลยปิดกล้องค่ะ พอหลานทราบเข้าเท่านั้นเอง
ก็เลยไม่ยอมเอาไปโพสต์ในโซเชียล
หลังจากเดินทางกลับมาบ้านทางโรงพยาบาลโทรศัพท์มาขอโทษ
ใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยังน่าสงสัยอยู่นะว่าอืม
มดทำไมถึงได้อะไรเยอะขนาดนี้

ไปฟังเสียงค่ะ
มันไม่แผลเนี่ยมันไม่มีแผลที่ตอนไป พอดีเขาเสียบ
น้ำเกลือมันบ่เส้นเลือดเลยแตก แต่ที่แม่นมันเป็นแผลเนี่ยเขาเลยถอดเข็มไปไปเสียบของไม้ ที่จริงมือเราบ่เป็นหยังดอกเอาไปโรงพยาบาลน่ะนะ มัน กลายเป็นแผลเส้นเลือดแตกล่ะคือ บัดนี้ถอดออกแล้วบ่บ่เปลี่ยนผ้าให้ไหมผ้าให้ว่าเลือดดำปึ๊ดเลยเลือดแห้งเลยไป ยุดเย็น อืมครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ลอดแล้วมันบ่มาวัดความดันมันบ่มาวัดไข้ที่หมอมันคือว่าเบิ่งสันนี่เด้อช่วงระยะมันคือมันคือบ่วัดไข้วัดความดันหรือมันเป็นจังไดมันคือบ่เห็นว่า มดแดง มดแดงมันบ่เป็นหมอตามาที่เนาะมันสิมาเข้าเดียวอีหยังเป็นฝูงคนนั้นมันต้องมา ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนี่มันจะมาฮอดปานนั้น ครับอืม อืม มาค่ะ อืม เนี่ยคุณผู้ชมครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับโรคโรคเบาหวานหรือเปล่าคะ
บอกว่ามีอะไรคืบหน้าเหรอคะคุณหนุ่มเนี่ยนะฮะคือล่าสุดนะครับ
ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ
ในแพทย์เกลียงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรตินะฮะ
ท่านก็บอกว่าตัวท่านเองเนี่ยทราบแล้วนะฮะ
เรื่องราวของทางโรงพยาบาลที่ไปเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับ
บอกว่าโรงพยาบาลเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดหรือว่าละเลยการดูแลผู้ป่วยแต่อย่างใด
แต่ด้วยปริมาณของผู้ป่วยที่มารักษาในตัวตึกเดียวกันเนี่ยจำนวนเยอะมาก
จึงเป็นช่วงที่พยาบาลเนี่ยดูแลไม่ทั่วถึงว่าแบบนั้นนะฮะ
เป็นผู้ป่วยที่มีอาการอ่อนแรงเมื่อแพทย์ตรวจร่างกายและพบว่ามีอาการอัมพฤกษ์
และไข้สมองอักเสบโรงพยาบาลเองเนี่ยนะครับก็เลยทำการรักษา
เนี่ยนะฮะเดี๋ยวนะครับหนึ่ง อ่า ทำการรักษานะครับ
แล้วก็ บอกว่า อาการตอนนี้ดีขึ้นนะครับ
และช่วงที่ญาติมาพบมดขึ้นที่ร่างของคนป่วยเนี่ยเป็นช่วงที่รอรถส่งต่อกลับบ้าน
อืม ญาติเห็นก็เลยถ่ายภาพถ่ายคลิป เมื่อทราบเหตุเนี่ย อ๋อ
จึงมีการตรวจสอบสาเหตุของมดขึ้นพบว่าผ้าห่มของคนป่วยนั้น
หย่อนจากเตียงลงมาที่พื้นจึงเป็นเหมือนทางผ่านให้มดเนี่ย
ขึ้นไปที่ตัวของคนป่วยได้ นายแพทย์เกรียงศักดิ์ยังบอกด้วยว่า
หลังจากทางโรงพยาบาลทราบเรื่องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบขอโทษแล้วก็ดูแลคนป่วย
จนร่างกายสะอาดนะฮะไม่มีมดนะครับจากนั้นเนี่ยก็
จัดรถนำส่งตัวเนี่ยกลับไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระยืนนะฮะ
โรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้มีการปัดความรับผิดชอบแต่อย่างใดนะครับ

ตามสิทธิ์ของผู้ป่วยต่อไปนะครับ
เขาออกมาพูดแบบนี้ ก็คือในระหว่างรอรถกลับบ้าน
บอกว่ากลับบ้าน ผ้าห่มหล่นลงไป ระพื้นเป็นทางของมด
ไต่ขึ้นมา ไต่มาเยอะเยอะ มันไต่เยอะมันไต่เป็นลังเลยเหรอ
คนคนไข้เยอะพยาบาลเลยแบบเออเผลอแป๊บนึง เป็นไปได้ไหมมด
มันอยู่ในผ้าห่มนั่นแหละ ก็อะอันนี้ก็ยอมรับนะ
เพราะในช่วงนี้ที่บ้านคุณเองเนี่ยนะทางเดินของมดใช่
หนีฝนก็ต้องยอมรับก็ต้องยอมรับอ่า
ก็ความพลาดที่เกิดขึ้นได้นะคะต้องพักโฆษณาอีกครั้งได้ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวกลับมาพี่โน๊ตอุดมใช่ไหม
อะโอเคเดี๋ยวกลับ มาครับ พักโฆษณาก่อนนะคะ
เซรั่มลดเลือนริ้วรอย
เมื่อวานนี้ถ้าสมมุติใครติดตามในทวิตเตอร์
สิบสามของพี่โน๊ตอุดมเนี่ยนะฮะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
ชาวเน็ตเนี่ยก็เสียงแตกฟาดกันสนั่นเลยแหละแบ่งเป็นสองฝ่าย
หลังจากที่เดี่ยวสิบสามนะฮะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ติดเทรนด์ในครั้งนี้
เพราะมีชาวเน็ตเนี่ยได้แชร์ข้อความบางช่วง
ที่พี่โน๊ตพูดถึงเรื่องการเมืองโดยวิจารณ์รัฐบาล
แล้วก็พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย
ชาวเน็ตเนี่ยเสียงแตกกันเลยเสียงแตกแบ่งเป็นสองฝั่งเลยนะครับ

สำหรับประโยคที่พี่โน๊ตอุดมได้วิจารณ์
แล้วก็ล้อเรียนพลเอกประยุทธ์บนเวทีเดี่ยวสิบสามนั้นน่ะ
ใจถึงพึ่งไม่ค่อยได้
สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ยืนยันเรื่องความโปร่งใส
แต่ไม่ให้ตรวจสอบ พร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มี
นั่นคือจำนวนเซลล์สมองนางก็ว่างั้น
จุดแข็งคือหัวจุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น
ฉลาดพูด ตอนไม่พูดฉลาดกว่านะครับ
นายกผู้แก้ปัญหาด้วยการแต่งเพลง
ท่านผู้อาสามากู้ชาติล่าสุดเพิ่งกู้ที่ญี่ปุ่นไปนะครับ
แล้วก็สมมุติว่าตอนนี้เราขึ้นเครื่องบินลำเดียวกัน
เป็นเครื่องบินที่เรียกว่าประเทศไทยปกติเครื่องบิน
เขาขับด้วยกัปตันที่เชี่ยวชาญแต่ตอนนี้กัปตันทั้งหลาย
ขับเครื่องบินเก่งขับเป็นไม่ได้ขับ
คนที่ขับอยู่คือพนักงานรักษาความปลอดภัย รปภ. รปภ
นะฮะวันนี้พี่ศรีพี่ศรีสุวรรณนะฮะ
เขาก็บอกว่าเอาละเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
คืออย่างที่บอกกันเนี่ยโดยในช่วงที่แสดงล่าสุด
คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์กร
พิทักษ์รัฐธรรมนูลไทยโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก
ถึงการแสดงเดี่ยวสิบสามว่าโน้ตเดี่ยวสิบสาม
ให้ท้ายม็อบก้าวล่วงหรืออย่างไรนะพูดเอามันเอาฮาไร้เหตุผล
และให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณชนเดี๋ยวเจอกัน
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร อืม นี่นะ
มีสีผู้มีแสงในตัวนี่ไง นะ ลองทุกเรื่องเลย ก็มีทีมงานดูแล
ใช่ไหมว่าจะลองเรื่องไหนหรือว่า ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แล้วนั่น
แล้วดูรูปกันมีหนวดเห็นไหมนะ ฮะผมเคยถามกัน
พี่ทำไมลูกพี่มีหนวดวะเขาบอกเขาอยากเท่เหมือน

เนี่ยนะ ช่วงช่วงก่อนใส่ใส่หน้ากากเป็นเป็นรูปรูปยักษ์ไงแต่นี่ถอดได้แล้ว พี่คือมีคน
พี่หิวแสง เวลามีเรื่องพี่หิวแสงใช่ไหมเนี่ยทำอย่างนี้
แกบอกว่าไม่ใช่เพราะแกมีแสงในตัวอยู่แล้ว

ถามเอ๊ะพี่พี่เป็นกระสือเหรอพี่ถึงได้มีแสงในตัว
แม่แล้วฉันก็เรียกว่าดาวเริก
โอเคเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ

จากกรณีดราม่าโตโนภาคิน
นั่นก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็วแล้วกัน
หลังจากที่เตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง

ช่วยหาเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลที่ขาดแคลนทั้งฝั่งไทย

บางส่วนมองว่าเฮ้ยเสี่ยงจนเกินไปหรือเปล่า
แล้วเกรงว่าจะเป็นการไปเพิ่ม
เป็นภาระให้กับเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ล่าสุดครับเพจเก็บรัก
ได้โพสต์คลิปวิดีโอการทดสอบร่างกายของโตโน่เนี่ย

บรรยากาศการทดสอบสมรรถภาพทางกาย
เขาทำอะไรเหรอเขาทดสอบร่างกายมาดูความพยายามของกัปตันกันว่า

คลิปของโตโน่เนี่ยที่ทดสอบความฟิตกับอุโมงน้ำอีกด้วยนี่อุโมงน้ำ
แต่แต่ความแรงมันเท่ากับน้ำจริงไหมแม่เนี้ยก็น้ำโขงก็เชี่ยวอยู่อะ
ถ้าสมมุติมันไปจริงจริงมันก็คงไม่ได้เหนื่อยมากหรอกมันก็
ก็สมมุติว่าถ้าเกิดเราอยู่ตามกระแสน้ำไปมันก็

เขาว่ายังไงอะ นี่ เขาลงไปไหว้ ในกระแสน้ำที่เท่ากันความแรงที่เท่ากัน

ได้ทุกวันจะดีมากเลยนะ แบบทวนน้ำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยทำอย่างเงี้ยเหรอคือคุณไปเกาะ
กว่าวิ่งมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ชั้นสูง เขาบอกคนหุ่นดี ชั้นสูงเลยเหรอ กล้ามเนื้อแขนมาเลยนะคุณ

ที่จะเอามาติดตั้งตรงนั้นเป็นแสนเหมือนกันนะคุณ จริงๆถ้าคุณติดสระว่ายน้ำคุณจะต้องแบบพ่นๆอย่างเงี้ยเนาะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนเคารพธงชาติวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ เดินจะไม่ค่อยจะไหวตอนนี้ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย